กันที่อีกหนึ่งข่าวเมาส์ดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
งานเข้าเต็มเลยนะคะสำหรับคุณดิวอริสลาค่ะ
เมื่อมีเพจหนึ่งคุณผู้ชมก็นำเรื่องใต้ตรงใต้เตียงดาราเนี่ยมาเมาส์กันนะคะ
เขาเมาส์กันว่าอย่างนี้ว่าเอ้ยดิวอริสลาไปแอบกินพระเอกในละครเรื่องเดียวกัน
โอ้ยค่อนข้างแรงทีเดียวด้วยนะคะ
นี่ไงที่เขามีการเปิดประเด็นว่านางร้ายแอบกินพระเอกอะไรอย่างนี้ป่ะคุณ
ซึ่งมีคนเห็นว่าทั้งคู่นะพอเลิกกองกันก็ไปนั่งกินข้าวกันเป็นประจำสองคนเลย
ทำไมแรงขนาดนี้คะทำให้บรรดาขาเผือกเนี่ยปักหมุดเลย
พร้อมโชว์กึ่นในการเดานะคะว่าประเด็นที่เมาส์อยู่นั้นเนี่ยเป็นใครกัน

โพสต์มาตรงเลยบอกว่าเป็นสาวดิวซะอย่างนั้นค่ะคุณ
พอเจอตัวดิวอริสราก็เลยต้องรีบคว้าตัวมาเคลียร์กันหน่อยค่ะคุณ
จะเคลียร์บอกว่ายังไงไปฟังเถอะค่ะ
ก็ถ้าคิดว่าเป็นดิวก็ต้องขอบคุณเนอะ
ว่าเป็นนางร้ายเบอร์ต้นแต่แบบไม่รู้ข่าวนี้เลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็โอเคก็เฉย
พระเอกแซ่บเหรอแบบกินกันก็ไม่ใช่เราอยู่แล้วไง

พยายามจะคิดอยู่เนี่ยว่าพระเอกคนไหน
แต่ก็คือแบบที่เล่นละครอย่างนี้ก็ไม่ได้มีใครแบบชัดเจน

ว่าโอ๊ยฉันน่ะไม่ได้กินกับพระเอกในละครเรื่องเดียวกัน
งงว่าข่าวออกมาได้ยังไงก็ยังนึกไม่ออกเลยอะ
ยืนยันชัดเจนว่าไม่ใช่แล้วก็ไม่รู้เรื่องนะจ๊ะ
แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าเจอดิวครั้งนี้นะ
เห็นชัดเลยว่ารูปร่างเธอผอมลงเยอะมาก

ตะลึงสวยเลยค่ะ
เมื่อก่อนจะดูอวบนิดนึงนะแต่ว่าตอนนี้เป๊ะเปอร์เวอร์วังจริงเลย
งานนี้ค่ะสาวดิวเธอบอกเลยนะคะว่า

น้ำหนักลดลงมาอยู่ที่ เจ็ด กิโลเลยทีเดียวค่ะ

แหมเห็นคนสวยแล้วขยันดูแลรูปร่างแบบนี้

ในการออกกำลังกายให้แฟนได้ชมกันด้วย
มีกล้ามทงกล้ามท้องแล้วนะออกอีเวนต์เนี่ยนะ

ใช้วิธีการดูแลร่างกาย

ไม่มีอะไรได้มาง่ายแต่อีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็

ใส่อะไรก็ดูแบบดูดีดูไม่แน่น

เป็นแรงบันดาลใจเป็นไอดอลให้กับสาวหลายคน
รวมถึงเราสองคนในวันนี้ด้วยนะคะ